ดูความคืบหน้าที่ไม่คืบหน้ากรณีที่ผู้หญิงรูปร่างดูจะเซ็กซี่
แล้วเธอมาโพสต์บอกว่าเนี่ยเธอไปฉีดเข็มสามมาแล้ว

ได้สิทธิ์พิเศษจากตำรวจนะฮะ
นี่แหละครับเป็นเรื่องขึ้นมาอย่างที่เราเล่าไปเมื่อวานนะครับ
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าได้เข็มสามแล้วจ้าโอ้โหกระแสดราม่ามาสิครับ
บางคนเข็มหนึ่งเขายังไม่โดนแขนเลย
ผู้โพสต์บอกว่าได้รับวัคซีนเข็มสามซึ่งเป็นโคต้าพิเศษ
แต่ต้องไปก่อนเที่ยงจากนั้นโพสต์รูปขณะเข้าไปรับการฉีดฮะ
โดยระบุข้อความที่กลายเป็นประเด็นว่าขอบคุณเข็มสามนะคะ
และขอบคุณตำรวจขอบคุณด่านหน้าและขอบคุณพี่อีฟ
สิทธิพิเศษเข็มสามแบบงง
แล้วเธอยังนำซองใส่บัตรข้าราชการตำรวจมาโชว์เนี่ย
พอคนไปถามว่าแล้วเข็มสามเนี่ยฉีดฉีดตัวไหนฉีดตัวไหน
คือสุภาพสตรีท่านนี้ยังมาไลฟ์ต่อนะฮะ
ก่อนที่จะปิดเฟซบุ๊กบอกว่าขอเตือนเลยนะ
ในโลกออนไลน์ที่มาต่อว่าเธอแบบเสียหายนะ
ไม่ได้มาสอบถามข้อที่จริงเตรียมเลย
เธอจะฟ้องเธอจะดำเนินคดีนะครับ
เชื่อไหมฮะคุณผู้ชมพี่ต้นพี่ปุ้ย

นี่คือสื่อต่างประเทศที่เขาเอาเรื่องนี้ไป

ลงรูปและเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้
คือรายงานประมาณว่าโคต้าตำรวจฉีดเข็มสาม
แล้วมีการเปิดเผยเรื่องราวในอดีตของเธอ
บอกว่าเป็นนางแบบแนวเซ็กซี่ชื่อดัง
และยังบอกอีกว่าเธอใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัว
กับตำรวจเพื่อให้ได้ฉีดเข็มสาม
ย้ำนะย้ำไปถึงคุณสุภาพสตรีท่านนี้ด้วย
ล่าสุดครับพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ลองฟังดูว่ามันคืบไหมครับคุณผู้ชม
ท่านบอกว่าตรวจสอบกับสมุทรสาครแล้วคือเหตุเกิดที่สมุทรสาคร
เขาบอกว่าข้ออ้างนั้นที่ผู้หญิงคนนี้อ้าง
ไม่เป็นความจริงตำรวจไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาวัคซีนเข็มสามไปให้บุคคลในครอบครัว
หรือคนรู้จักหรือคนที่เกี่ยวข้องกับตำรวจสมุทรสาคร
บัตรที่เธอเอาไปเนี่ยมันเป็นแค่ซองใส่บัตร
ชาวเน็ตได้ฟังอย่างนั้นผมเองก็ได้ฟังแบบนั้นนะครับ
ก็รู้สึกนี่นี่คือคำชี้แจงเหรอ
คือบางคนเขาเข้ามาเม้นบอกว่าผู้หญิงคนนี้เขาอ้างขอบคุณตำรวจนะ
จะไม่ตรวจสอบทำอะไรหน่อยเหรอทำไมไม่เชิญบุคคลในภาพมาสอบปากคำ
หากรู้แล้วจะได้ให้ออกจากราชการไปเลย
อย่างนั้นผมถามแทนชาวเน็ตหลายคน เขาอ้างแบบนี้ตำรวจเสียหายไหม
ท่านต้องดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งนะ เพื่อให้เกิดความชัดเจน
เพื่อให้ท่านพ้นมณฑินว่าไปอ้างตำรวจแล้วไปบูสเตอร์เข็มสามได้

ตรวจสอบต่อไปโดยปกติเราจะทิ้งท้ายข่าวแบบนี้
อันนี้เหมือนเงียบไปตัดบทไปยังไงอย่างนั้นเลย